นี่เป็นคลิปในไอจีส่วนตัวของคุณมดดำนะครับ

บอกว่าขอประกาศหยุดงานสิบสี่วัน

บอกว่าลูกน้องคนขับรถมีไข้เจ็บคอ
พวกเราทุกคนที่อยู่รอบข้างมดดำจึงขอออกมาตรวจเพื่อความปลอดภัยทุกคน
ขอหยุดการทำรายการจนกว่าผลจะออกมาว่ายังไม่ได้ติด
แต่เพื่อความปลอดภัยขอกักตัวเองสิบสี่วัน
เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
นี่ฮะเดี๋ยวฟังฟังคลิปตรงนี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวคุณมดดำเนี่ย แจ้งเพิ่มเติมในรายการข่าวใส่ไข่
ขอหยุดดำเนินรายการขอกักตัวเองสิบสี่วันครับ
เนื่องจากคนใกล้ชิดซึ่งเป็นคนขับรถมะดำ
เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดมีผลออกมาว่าติดโควิด
เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ทุกรายการนะฮะ
ของดการดำเนินรายการก่อนแล้วกันนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนขอบพระคุณครับ
คือพอคนฟังตรงนี้ก็เป็นห่วง

แต่ในคลิปเมื่อสักครู่จะได้ยินคำว่าคนขับรถติดก็
เราก็พยายามสอบถามว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงกันแน่
แต่ว่าในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อสักครู่นี้
คุณมดดำได้วีดีโอคอลมาคุยกับนี่ฮะ
คุณรถเมย์คุณเช้า
เกี่ยวกับเรื่องของเอ๊ะตกลงยังไงกันแน่เดี๋ยว
เดี๋ยวฟังตรงนี้แล้วกันนะครับที่คุณมดดำบอกนะครับ
นะคะ คือ เรื่องของเรื่อง คนที่แบบทำงานกับมดดำนะเขาแบบว่าอยู่ดีแบบว่าเจ็บคอแล้วก็แบบหายใจไม่ออกค่ะ อ่า
แล้วก็เหมือนเป็นไข้มดดำก็เลยบอกว่าเอา
เงี้ยแหละเพื่อความสบายใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยายหยวนแม่บ้าน
ก็แล้วแต่เนี่ยให้ไปตรวจ
ให้หมดเลยคือตรวจชุดใหญ่เลยว่ามีใครเป็นโควิดหรือเปล่าแล้วก็เพื่อควา
รายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกลายแบบโอ้โหดาราโทรมากันเยอะมากหนูเล็กกากาบอกพี่มดพี่มดติดโควิดหรือเปล่าพี่มดติดไม่ได้ติดยังไม่มีใครติดทั้งนั้น แล้วตอนนี้คือจะทราบผลประมาณเมื่อไหร่พี่
มดดำ ประมาณสักเขาบอกวันนี้คือคุณหมอบอกว่าประมาณสักตีสามถึงประมาณตอนตีสามถึงหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย ไอ โอเค
ถ้าฟังล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่
คุณมดดำบอกว่าในบ้านก็ยังไม่ได้มีใครติดนะ

คนใกล้ชิดคุณมดดำทุกคนก็คือจะไปตรวจกันหมดเลย
คุณมดดำก็ตรวจด้วยรอผลดึกคืนนี้
ตีสามเดี๋ยวผลออกส่วนที่โพสต์ในไอจีแล้วคลิปที่พูดตรงนั้นไป
เดี๋ยวคุณมดดำอาจจะอธิบายเพิ่มเติม ว่าตกลงแล้วเออแบบไหนอะไรยังไงกัน นะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตีสามรอฟังผล
ก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับรวมทั้งคุณมดดำด้วยนะครับ
ส่วนข่าวดีในวงการบันเทิงวันนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ
ดาราศิลปินที่ติดโควิดสิบเก้านะครับ
วันนี้คุณเออัญชลีพี่สาวคุณโยยศวดีแล้วก็ลูกสาวด้วย
รวมไปถึงนักร้องสาว ปรางปรางทิพย์
โพสต์ภาพหน้าตาสดใสนะฮะแล้วก็แจ้งข่าว
บอกว่าเธอหายดีแล้วคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะครับ
สรุปแล้วเนี่ยนะครับ ดาราตอนนี้ยังรักษาตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยยี่สิบสาม คน
หายกลับบ้านได้แล้วยี่สิบสองคนค่ะนะฮะ